น่ารักกันต่อดีกว่าเป็นความน่ารักของลูกสาวแม่เป้ย
น้องปารินเห็นบอกว่าตะมุตะมิมากเลย
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง
มามามาดูไอ้เต้าแป้นปาลิ้นของป้าป้ากันหน่อย
นั่งซ้อมร้องเพลงเกี่ยมขึ้นคอนเสิร์ตทิพย์ละฮะ
บอกเลยว่านอกจากเสียงแล้ว
เนี่ยยังโฟกัสจุงเจงน้องด้วย

โตเป็นสาวแล้ว
แม่เป้ยจ๋าแป้นอยากอยู่คนเดียว
เอ็นดูความตะมุตะมิปุ๊กปิ๊ก